ตื่นเต้นมากครับ

บอกว่าคือแบบเล่นกับคนรู้จักมันจะแบบเนาะ

น่าจะมีแบบขำหรืออาจจะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรทำเวิร์คชอปอะพอพอ
มันเหมือนเราอาจจะต้องทำเวิร์คชอปเข้าตัวละครกันก่อน
เพราะว่าจริงเวลาเล่นอย่างนี้เราต้องเป็นตัวละคร
คือเราต้องไม่ได้เป็นเราอย่างนี้ค่ะ
ให้โบให้โบพูดก่อนเลยครับ ก็

เราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเยอะว่าจะยังไง
ค่ะกะว่าเดี๋ยวรอไปเวิร์กช็อปทีเดียวอะไรอย่างงี้ ใช่ครับอย่างนี้มันจะมีแบบซ้อมกัน
ซ้อมบทกันนอกรอบบ้างไหมฮะ ก็ถ้าเกิดว่า
โอมอยากให้โบช่วยต่อบทให้โบก็ต่อให้ได้
อยากครับ จริงๆแนวเรื่องมันเป็นยังไงพี่ปู

คืออันนี้มันเป็นซีรีส์

เรื่องเรายังไม่ขอบอกรายละเอียดตอนนี้ค่ะประมาณ
เดี๋ยวต้องรอให้ทางเขาเป็นคนบอกก่อน หวานกันเยอะไหมครับพี่โบ ผมว่า
ผมยังไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับพ่อสักส่วนใหญ่ครับ

เนาะ ใช่ ก็อาจจะมีกุ๊กกิ๊กบ้าง

ใหญ่เขาวางไว้ ละครเรื่องนี้ถ่ายที่จีนด้วย อ๋อใช่ค่ะ

แต่ว่าคือไม่ว่าจะถ่ายที่ไทยหรือที่จีนเนี่ย

เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นการร่วมกัน

ค่ะรู้สึกยังไงคะละครของเราจะแบบว่า

ก็

รู้สึกดีใจเนาะ

ต่างประเทศก็เห็นความสำคัญของ

เรียกว่ารักกันแล้วรักลูกงานก็พุ่งเนาะพี่โบ

เอ้ย
ก็ดีค่ะแต่ว่าจริงก็จริงนะ
เพราะว่าเหมือนมันก็มีงานติดต่อเข้ามา

จริงล่าสุดโบเพิ่งมีถ่ายแบบกับโอมไป
แต่ว่ามันเป็นการถ่ายแบบของแบรนด์เสื้อผ้าโบเอง
ก็เลยแบบยืมโอมาเป็นพล็อปหน่อย

ไม่ผมเห็นโบวี่เขาตั้งใจทำมากไงครับ
ผมก็เลยแบบอาสาไปช่วย ไม่คิดไม่คิดไม่
คิดค่าตัว ค่ะ เรียกว่าถ้ามีงานคู่มาเราก็ยินดีรับทั้งคู่ ก็
อันนี้อาจจะต้องพิจารณาดูเป็นเนื้อหางาน

และพบกับเจนณัฐธิชาวัชรีเมธีครับ ก็

ถ้ามาใส่กางเกงยีนมันก็ตลกเนาะ

และพบกับคุณ เด เจษฎาพรชมศรีครับ อะไรนะ คะ

น้องเพลง อ่า ห่วงครับ แต่แบบ

แต่ผมก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องการแต่งตัวเขาครับแต่ว่าผมก็จะบอกเขาว่า

อะไรอย่างงี้ เขินเลยอะ ไม่เขาก็จะมีบอกว่าอันนี้

โรงแรมที่พักก็มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรหรอก
ก็เป็นแบบอินเตอร์หนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าแบบไอะอย่างอย่างตัวเขาก็แบบหุ่นดีอะไรเงี้ยมีแบบคนมาแซวในไอจีพี่โบย คนมาแซว
ก็ นะครับ และพบกับไพลินประ ไพลิน ธีร สิทธิ์วิวถาปัดจึงสถาปไทยและเมเตชินี ภัทรานนท์ครับ คือ ถามว่า โบ โบรู้สึกยังไงเหรอคะ เออ ก็รู้สึก ว่า
ไม่อะโบไม่ค่อยอะโบอาจจะเฉยโบอาจจะอาจจะชิน
คือคือทุกครั้งที่จะถ่ายรูปถอดเสื้อนี่คือต้องแบบให้เขาเป็นคนถ่าย
แล้วก็ผ่านการแอปพูฟก่อนว่าลงได้หรือเปล่า
ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบราบรื่น

มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ค่ะ
คือมันจะมีทะเลาะแต่เป็นทะเลาะปัญญาอ่อน
ทะเลาะทะเลาะกันอะเหนื่อยแล้วเลิกทะเลาะดีกว่า

แล้วเหนื่อยก็เลิกทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
มันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดอะเหมือน เหมือนมันไม่ค่อยมีเรื่องที่ทำให้เราเครียดอะค่ะมันมัน
มันไม่เหมือนกับเวลาแบบอย่างบางทีถ้าเกิดคนที่เขามีไลฟ์สไตล์ต่างกัน

พอเวลาคุยกันมันจะมีเรื่องเป็นที่เป็นปะทะเยอะที่เป็นปัญหาเยอะ

ว่าแบบบางทีอาจจะคือคนเรามันไม่เหมือนกัน
มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องแบบไม่เข้าใจกันก็ต้องแบบมีการคุยกันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
แต่ปัญหาตอนนี้คือ พี่ๆช่วยผมคิดหน่อยครับว่าจะขอโบเป็นแฟนยังไงดี
พบกับมังกรณัฐพลจันทภักดีและเทียนพัชวากุลราชมณีครับผม มาเรายังไม่

มีวิธีไหนช่วยผมหรือเปล่า เดี๋ยวนะเขาดักทางยังไงอะคะ?

ว่าบอกว่าแบบเฮ้ยไม่เอาแบบนี้นะ

รู้ทันอะแบบเขารู้ทันก็บอก
นะเดี๋ยวนะ ไปถามลับหลังไหม อยากได้แบบไหนคะ อยากได้แบบไหนล่ะคะ โอ๊ย อยากได้แบบไหนคะให้ขอเป็นแฟนค่ะ ไม่รู้
อะเกิน
ตอบตกลงอะคะเป็นแฟน

เดี๋ยวไม่รู้ยังไม่เคยคิดคุยกันจริงจัง

ไม่ได้รู้จัก คือปกติสเต็ป

ฟนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นถ้า

เมื่อไหร่คะอีกนานไหมคะโบกว่าจะเป็นแฟน ก็เออ ค่ะ อีกนานเมื่อไหร่คะเราเชื่อว่าคนข้างๆคงอยากรู้เหมือนกัน เออ เมื่อไหร่ดีคะ

คือถามว่าผมกล้าไหมมันก็กล้านะ

คือเหมือนแบบกลัวเขาไม่ประทับใจอะ

กับปั๊บปฏิพัฒน์สัทธาพร นิ้งประภัสรา
ที่ผ่านมาเขาดูแลเราพี่โบประทับใจ

ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ

ไม่นานไม่นานเนอะ ไม่ครับ
ว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับ กวนสิ
เท่าที่คุยกันมากี่เดือนหรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะที่คุยกัน มันก็ประมาณแบบ

เวลาที่นานมาก

รอนานเนาะ เนาะ ค่ะ โอเค เดี๋ยว ขอบคุณ
เซอร์ใจดีของเราด้วยนั่นเองนะครับในวันนี้ ใช่แล้วนะคะบริษัท On Demand Education จำกัดค่ะนี่โออิชิค่ะ รวมไปถึง เอ็ม คลินิกด้วยค่ะ และมาแล้วครับคุณไอซ์ครับ

ครับผม

ดูไทยรัฐทีวี